รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์

มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร
ดารากับการมูเตรู เป็นของคู่กันไหมเธอ เป็นของคู่กัน เหมือนคุณ
ใช่อยู่ที่ว่าจะแอปมากแอปน้อยอย่างเธอน่ะแอปมากหน่อย
แต่ความจริงไม่เอาไม่เอาพี่ไม่เชื่อไม่เชื่อโอ้โห
แต่แบบว่าคนแรกลงของลงที่หลังก็ โกรธอีก สั่นนะ
อืม ถ้าสมมติเขาบอกอุ้ยถ้าสมมติคนนี้ลงแล้วเราจะร่ำจะรวยปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บ นะ

จริงแล้วอันนี้คือสูตรการมูเตรูของคนในวงการบันเทิง
แต่แขกรับเชิญของเราในวันนี้ทุกสูตรกุมารทองก็มี
พระพิคเนต ถึงแม่ย่านาง พระพิฆเนศก็เด็ด
ก็ขนาดแม่ย่านางอะ เรา ลืมนึกถึงแม่ย่านางเออ
นางยังมูเตรูกับแม่ย่านางได้เลย
เอาแม่นางนั่งไปในรถด้วยไปไหนมาไหน
ยอดการมูเตรูของผู้หญิงคนนี้จริงฮะ
ถูกต้องที่สำคัญนะฮะเธอคนนี้เนี่ยเป็นนักร้องลูกทุ่งเสียงหวานนะฮะ
แล้วก็เป็นพิธีกรเล่นละครก็เยอะแยะมากมาย
แถมบางทีเป็นตลกด้วยนะ อ่า เป็นได้ด้วยเหรอ
สวยเก่งแล้วก็เหมือนแมวเก้าชีวิต
ครับ เรากำลังพูดถึงผู้หญิงคนนี้ครับขอต้อนรับคุณฝนธนสุนทรฮะ

ผลนะฮะ คือเรียกว่าเวลาไม่สามารถทำอะไรเธอได้เลย
ก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับกี่ปีกี่ปีนะครับ

ก็ พอได้อยู่ค่ะ

ตอนนี้ก็มีทั้งงานเพลงด้วยนะคะ
แล้วก็มีละครแล้วก็พิธีกรคอมเมนเตเตอร์อะไรอย่างนี้ค่ะ

ครับต้องบอกก่อนเลยว่าพี่ฝนต้องเก่ง
ชีวิตเนี่ยเหมือนกับว่าเฮ้ยดาวค้างฟ้า
อยากจะถามจริงว่าพี่มีวิธีการมูมีของดียังไง
เขาบอกอย่างแรกเลยถ้าสมมุติรู้จักฝนธนสุนทร

ใครสนิทกับเขาจะรู้ว่ากุมารทองของคุณเนี่ยเด็ดจริง

ก็ จริงแล้ว ส่วนตัวของฝนเองนะคะก็คือ
ถ้าจะให้แบบดีจริงอยู่ที่การปฏิบัติของเราเองด้วยนะคะ
จะเป็นการปฏิบัติตัวที่มันเสมอต้นเสมอปลายเป็นเด็กน่ารักอะไรอย่างนี้
ผู้ใหญ่ก็จะเมตตาแล้วก็ในสิ่งที่ที่มองไม่เห็นเนี่ย
ก็จะเป็นอีกหนึ่งแรงเขาเรียกว่าหนึ่งพลัง

เป็นพลังแฝงก็คือจริงเราต้องทำด้วยตัวเราเองด้วย
แล้วก็พลังแฝงอย่างเช่นแบบที่บอกว่ากุมารทองเนี่ย
ก็เป็นความรู้สึก มันเป็นความรู้สึกนะคะ
แต่ว่าไม่เคยเจอตัวน้องกุมารทองเอง

ไม่เคยเจอเองแต่ว่ามีคนรอบข้างเจอหมดเลย

สมมุติว่ามี มีคนมาที่บ้านอะไรอย่างนี้ค่ะ

แท็กซี่ก็จะเห็นแล้วแหละว่ามีเด็กยืนอยู่แล้วก็
ใครอะ ใครอะ
อ๋ออย่างนี้เลย อย่างนี้เลย่ เป็นท่าอย่างนี้เลย ใชใช่ค่ะเป็นแต่งชุดอะไรฮะ
เป็นเขาบอกว่าเป็นเด็กผมจุก
แต่ว่าบางคนก็บอกใส่ชุดไทยบ้าง
บางคนก็บอกเป็นใส่ชุดแบบเด็กธรรมดาธรรมดาบ้าง
แต่ว่าผมจุกแน่นอนแล้วก็เป็นเด็กผู้ชาย

คือไปกราบพระพุทธรูปธรรมดานี่แหละค่ะ

เสร็จแล้วจะมีสาลาอยู่หลังหนึ่งหลัง เล็ก อืม
เรามีความรู้สึกว่าเราอยากเข้าไปในศาลานั้นจังเลย
ซึ่งสารานั้นก็คือว่ามีน้องกุมารทอง

ฝนเป็นคนที่ไปที่ไหนเนี่ยไม่ค่อยจะเช่าวัตถุ

เราไม่ต้องการอะไร
แต่ว่าไม่รู้ทำไมเราถึงอยากจะเช่า

แล้วก็นั่งรถกลับมาตั้งแต่ วัดจนถึงบ้านอืม
พี่เอค่ะที่เป็นผู้จัดการนะคะครับผู้จัดการ

ทำไมพี่ฝนอุ้มกระเป๋าเหมือนอุ้มเด็กเลย

เพราะบางทีเรานั่งรถเนี่ยเราก็จะวางกระเป๋าไว้อย่างนี้เนาะ
แต่ว่าฝนอุ้มกระเป๋าอย่างนี้ค่ะ

ไม่รู้ตัวจนเขาจนเขาทัก
เราก็เลยแบบว่าเออนั่นน่ะสิ

แต่รู้สึกว่าอุ้มแล้วมันมีความสุขมากเลยอะ
เราก็เลยบอกว่าอ๋อมีน้องอยู่ข้างในนี่ไง

ในช่วงแรกๆที่เรา เราลองของเราลองของไปหายังไง

ถ้าแน่จริงหาที่จอดรถให้หน่อยดิ

แล้วก็เป็นแบบที่จอดแบบใกล้ประตู

หาที่จอดรถให้หน่อยสิเนี่ย

ก็มีรถออกให้เราให้เข้าเลยนะ

ก็น่าจะประมาณไม่ต่ำกว่าสิบครั้งค่ะ

สมบัติพี่ขอที่จอดรถหน่อยปุ๊บใช่

แต่สิ่งหนึ่งที่คุณยังหาคำตอบไม่ได้

คือไอ้เด็กที่มาโบกไม้โบกมืออยู่หน้าบ้าน

สาวประเภทสองเป็นแดนเซอร์ของฝนนะคะ

สื่อได้เขาก็จะมาสะกิด
ขอหนมกินหน่อยดิขอหนมกินหน่อย

เขาก็ตื่นขึ้นมาแล้วมาฉีกขนมแล้ววางให้

อันนี้น้องอีกคนนึงเล่าว่า

เวลาที่เวลาใครเข้าออกบ้าน

แล้วน่าจะเป็นคนไม่ดีแน่เลยอะ

ก็แค่สิบสามตัวเอง อืม โอ้แล้วหมากุมารมันไม่เล่นกับหมาเหรอ มีค่ะ

เพราะว่าบางทีน้องหมาขึ้นไป
เล่นอยู่กับเราอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็แบบอยู่หน้ากระจก อืม
แต่งหน้าแต่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องกุมารคงจะอยู่ใกล้ๆเรา
หรือเปล่าแล้วหมาแทนที่จะมองหน้าเราก็มองไปทางอย่างเงี้ยค่ะ

ก็งงงๆอยู่เหมือนกันเออ เขา มองอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่า เหมือน
เหมือนโดนคนแบบว่าแห่แห่แล้วหมาก็ แต่ไม่ แต่ไม่ได้มองเรา อ๋อ หลบหลบ
มองไปแบบมองผ่านเราอะ อืมแต่เห็นบอกว่ามีลูกน้องคุณคนหนึ่ง
เป็นทีมงานเนี่ยเดินเข้าบ้านไปปรากฏไปเห็นเด็กคนหนึ่งยืนจ้องหน้าอยู่
แล้วเขาต้องพูดกับเด็กว่าพี่เอง พี่มากับ แม่หนูไง เขากลั ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
เหรอเขายังไง เขาเฝ้าบ้านได้ขนาดนั้น เขาเฝ้าบ้านเขาเฝ้า
ไอ้เหตุการณ์นี้เป็นยังไง เพราะเราบอกเขาว่าน้องคือแบบ
คือแถวแถวบ้านเรามันมีโจรขโมยบอกน้องเฝ้าบ้านนะลูกเฝ้าบ้านเรานะ
อย่าให้ใครเข้ามานะอย่าให้แบบคนไม่ดีเข้ามานะ อะไรอย่างเงี้ย อืมอืมอืม
ไปไหนช่วงแรกแรกเราจะแบบชวนเขาไปด้วย แต่ว่าพอหลังๆที่มันมีโจรขโมยเยอะๆเนี่ย อ่า
บอกเฝ้าบ้านนะ แล้วทีมงานคนนี้เขาไปเห็นยังไงถึงเขาถึงบอกหนูพี่นี่พี่เองนะ
ก็เขาก็มาดึกดึกนี่แหละค่ะเขาก็มาดึกดึกแล้วเขาก็เหมือนกับว่า
เดินเข้าบ้านมาโดยที่ โดยที่แบบ คงไม่ได้คิดอะไรอะ ไอ้บ้านหลังที่ผมกับ
คุณมดดำเคยไปเนี่ยนะตรงบ้านพี่ เอกชัยเนี่ยนะ เออ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็มายืนถามมายืนแบบจ้องเขม็งว่า อยู่ในบ้านเลยเนี่ยนะ
เป็นใครอะไรยังไงแล้วเขาก็บอกว่าพี่เองพี่เองพี่เป็นแดนเซอร์พี่ฝนไง
อะไรอย่างเงี้ย คือช่วง นั้นเขาแบบห่างจาก ไม่ได้มานานอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ เออโอ้ โห
แต่บ้านคุณเวลาเสร็จคอนเสิร์ตดึกต่อให้ดึกยังไง
แดนเซอร์ของคุณจะไม่มีวันยอมนอนบ้านคุณเลย ใช่ค่ะ ถ้าเกิดไม่แบบที่สุดจริงๆอะ
เขาจะไม่เขาจะไม่นอนบางทีเขาเล่นนะคะแต่ว่า น้องๆแดนเซอร์เขากลัวกันไปเองอืม
บางทีเรียกบ้างดึงบ้างอะไรอย่างเงี้ย ผลคนก็เลย บอกว่าถ้างั้นถ้าเขามาอืมครั้งสุดท้าย
บอกขอหวยให้เลยได้ไหมอะอะไรอย่างเงี้ย อืมให้แต่น้องๆเด็กๆอะ เขาเคยให้หวยไหม
บางทีเขาก็ถูกกันหลายคนเหมือนกัน เพราะเราไม่เคยขอเขา แต่ตัวคุณเองไม่เคยได้
เราจะขอให้แค่แบบว่าอยู่บ้านเฝ้าบ้านนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่คุณเองเนี่ย ก็เคยคิดเหมือนกันเหมือนอยากจะปลดปล่อยดวงวิญญาณเข้าไปเหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่าเราไม่แน่ว่าที่เขาอยู่ตรงเนี้ย ทำไมอะฮะ
คือเขาต้องชดใช้กรรมอะไรยังไงหรือต้องมา อะไรชดใช้อะไรกับเราหรือเปล่า
เราเราหรือเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรต่อกันถ้างั้น ถ้าอันนี้พี่รักน้องนะ
คือจริงเราไม่เรียกคำว่าแม่นะคะบอกพี่กับน้อง
ใช่ พี่รักน้องนะถ้าน้องแบบว่ารู้สึกว่าอยากจะไปผุดไปเกิดแล้ว
อนุญาตให้ไปไป สู่ภพ ภูมิ เดี๋ยวเขาไม่ ไม่กลัวเขา เสียใจหรือไปพูดแบบเนี้ย
ไม่ค่ะเหมือนกับว่าคนเราเนี่ยมันมีมันมีเกิดแล้วมันมีตายใช่ไหมคะ
แต่ถ้ามันแบบเกิดแล้วมันมันไม่มีสิ้นสุดในการในในการชดใช้กรรมอะ
เราก็กลัวว่าเขาจะเป็นทุกข์ หรือว่าบางทีเขาอยากจะไปเกิดใหม่หรือว่าอืม
หมดหมดกรรมแล้วอะไรอย่างเงี้ย พี่อโหสิกรรมให้ทุกอย่างเลยนะ
ถ้าเกิดว่าทำอะไรต่อกันมา ถ้าอยากจะไปไปสู่ภพภูมิที่ดีก็ไป
ก็คือไปบวชพระให้เขา แล้วเพื่อที่จะส่งเขาไปแต่ว่าเขาก็ไม่ไป อืม
เขาบอกว่าสิ่งที่คุณอยากจะเปลี่ยนหรืออยากจะปลดปล่อยเขาเพราะว่า
มีคนมาทักคุณบอกว่าถ้าบูชาพระพิคเนธไม่ควรมีกุมารทอง
คนทักเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดว่าเราแบบว่ามีสิ่งที่แบบสูงอยู่แล้วเนี่ย
ก็ก็ไม่ต้องไปบูชาอะไรที่มันแบบ อืม
แบบเขาเรียก ว่า อะไร อย่าง นี้ที่ แบบว่าเป็นสัมภเวสี หรือเป็นอะไรลักษณะ
อย่างนั้น วิญญาณที่แบบมาเล่ร่อนหรืออะไรยังไงใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็เลยเป็นที่มาของเราที่ต้องไปไปบวช
ไปบวชพระเพื่อที่จะปลดปล่อยเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนเขาก็ไม่ไป
เหมือนเขาก็ยังอยากอยู่กับเรา ไม่ไปไม่พอไป ชวนเพื่อนมาอยู่ด้วยทำไม
ใช่ค่ะ ใช่ กุมารทองชอบชวนเพื่อนมาด้วย
ไปชวนใครมา แล้วคุณไปรู้ได้ยังไง ไม่แน่ใจค่ะ
เหตุการณ์เป็นยังไง ก็เหมือนเวลาถ้าจะซื้อของเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าซื้ออย่างเดียวเนี่ยไม่ได้อะ ต้องซื้อสองอย่าง
ทำไมอะ ในในจิตแบบว่ามันมันอยากได้สองอย่างแล้วสองอย่างต้องเหมือนกันด้วย
อันนี้คือความคิดของคุณเองแล้วก็ความคิดของเราในความรู้สึกตอนที่เราจะซื้อของใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วน้องแดนเซอร์อีกแล้วที่เขามาเนี่ยเขาบอกว่า
พี่ฝนไม่ได้มีคนเดียวแล้วนะตอนนี้มีสองแล้วนะ ใช่มาสองเลย
แล้วคุณเลยไปดูหมอดู หมอดูบอกว่า ก็ไม่เชิงไปดูหมอดูค่ะ
ไปไปถามครูบาอาจารย์นี่แหละค่ะ ก็คือท่านก็บอกว่าเออ อ่าอ่า
เหมือนเขาชวนเพื่อนมาด้วยเพราะบางทีเราแบบไม่ให้เขาไปด้วย
เราให้เขาเฝ้าบ้าน อ๋อหรือไม่ค่ะในความรู้สึกเราคือ เขาเหงา อยู่
น้องกุมารทองสมบัติไปกับเรา แล้วให้เพื่อนเฝ้าบ้าน เออ
อยากเที่ยว อยากเที่ยวกับพี่ อยากเที่ยวแน่นอนแน่นอนจิตเราสัมผัสได้
เรามีความรู้สึกอย่างนั้นเพราะว่าช่วงแรกแรกดีเราจะแบบ
น้องไปด้วยกันนะแล้วไป ไหนพอจะกลับเราก็กลับบ้านเราแล้วนะอืม
คือเราต้องเรียกเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้เริ่มแบบเหมือนมีโจรขโมยนู่นนี่นั่นอืมอืม
เราก็เลยว่าน้องไม่ต้องไปนะเฝ้าบ้าน เฝ้าบ้านบ่อยครั้งเข้า
นั่นแหละค่ะเพิ่มมาเป็นสองคน ไม่รู้ เขาไปเอาเพื่อนมาจากไหน
เราก็ไม่รู้ ก็เลยตั้งชื่อบอกว่าอะ เพื่อนเขาไหม
ไม่งั้นเดี๋ยวจะมางอนว่าไม่มีชื่อไม่มีอะไรอันนี้ชื่อสมบัตินะ
อันนี้ชื่อโชคแล้ว ไม่มีค่ะ แล้วมีตัวเขาไหม มีแค่มีแค่สมบัติอยู่
มีแค่สมบัติ แต่โชคไม่มีโชคนี่เป็นมาเองเป็นวิญญาณอยู่มาเอง
ใช่ค่ะก็ไม่เป็นไรก็ไปอาศัยอยู่กับน้องสมบัตินั่นแหละ
เวลาคุณซื้อของให้คุณซื้ออะไร ก็จะเป็นอย่างเช่นเป็นของเล่นเด็กอะค่ะ
อาจจะเป็นรถหรือว่าเป็นปืนเป็นดาบ เป็นนี่ล่าสุดซื้อไอ้นี่ให้ค่ะ
คือเลี้ยงเหมือนเขามีชีวิต อ่าใช่ใช่แล้วบางทีแบบ เราไปสวดมนต์แล้วก็แบบมีคุยกับเขาบ้าง อืม
เป็นยังไงบางทีเราก็ไปดูตรงรูปปั้นเขาบางทีเราก็รู้สึกว่าเหมือนเขายิ้ม
อื มอืมอืมอ่า แล้วก็บางครั้งบางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าใครไปขยับหรือเปล่านะคะ
ฝนจะตั้งตั้งน้องแบบองค์แบบตรงๆวางตรงๆธรรมดา
บางทีถ้าเกิดว่าเราไม่ค่อยได้พูดคุยอะไรกับเขามากนักไม่ค่อยทักทายเขามากนัก
ตัวเขาจะเอียงเอียง เหมือนงอนอะเหมือนงอนเหมือนโกรธ
ทำไมคุณไม่อธิษฐานเลยบอกว่าถ้าแน่จริงเนี่ยนะ
ให้ยืนอย่างนี้ให้เปลี่ยนมาทำมืออย่างนี้แทน เออถ้าอย่างเงี้ย เออ
ก็ว่าจะอธิษฐานอยู่ค่ะว่าจะ ว่าจะนึกอยู่ เออ แต่ที่แน่ๆคุณเลี้ยงกุมารเนี่ย
คือเขาไม่ได้เดินเล่นอยู่ในบ้านเฉยๆเห็นบอกไปเข้าร่างผู้จัดการคุณด้วย ฮะ
เพื่อนของน้องหลิวนี่เหมือนองค์ลงอะ
เหมือนพ่อแม่ลักษมีมาพูดเล่นนะคะ แล้วองค์แม่ก็โกรธอืม
แล้วเราก็เหมือนกับว่า ตัวเองเป็นแค่กุมารทองเหมือนพูดเล่นเล่นนะคะ
เป็นแค่กุมารทองเนี่ยอย่าไปยุ่งนั่นน่ะนั่นเขาคือเทพนะ แล้วยังไง
คือแล้วเขาก็แบบ ทำไมอะ คุณฝนเองก็เคยโดนอิทธิฤทธิ์ของน้องกุมาร
ในงานมานั่งทับหัวเลย ใช่ค่ะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลู

เห็นบอกไปเข้าร่างผู้จัดการคุณด้วย ไปสิงร่างผู้จัดการคุณเนี่ยนะฮะ อ่า

แล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยค่ะไปบ้านของน้องน้องหลิวอาจารยา

ซึ่งน้องหลิวเนี่ยเขานับถือองค์พระแม่ลักษมี ครับ

แล้วเพื่อนของน้องหลิวนี่เหมือนองค์ลงอะ เหมือนพ่อแม่ลักษมีมา
พี่เอที่เป็นผู้จัดการนะคะเขาก็เหมือนกับว่า
เออเอาองค์ลงอะไรอย่างนั้นอย่างนี้เหมือนมีความรู้สึกว่าอาจจะแบบ
ไปลบหลู่เล็กแต่ไม่เยอะเหมือนไปพูดเล่นนะคะ

หือตัวเองเป็นแค่กุมารทองเหมือนพูดเล่นนะคะ
เป็นแค่กุมารทองเนี่ยอย่าไปยุ่งนั่นน่ะนั่นเขาคือเทพนะ

คือเหมือนกับว่าเหมือนเหมือนเหมือนเข้านิดแต่เรารู้สึกว่าเหมือนเขาแกล้ง

ว่าเขาแกล้งแบบว่าเฮ้ยแม่เหรอแม่เหรออะไรงูนี่นั่น

ใช่ใช่ แล้วเราก็เลยว่าอืมเราเป็นแค่กุมารทองนั่นเขาเป็นถึงเป็นเทพนะเท่านั้นแหละ
ขึ้นเลยทำไมอะหนูก็เทพนะ เหรอ?
ใช่เขาพูดอย่างนี้เลยแล้วคือค้ำอย่างนี้เลย
หนูก็เทพนะทำไมอะทำไมต้องมาว่าหนูอะที่อยากขอนู่นขอนี่มาข
ใช่เดือดเลยแล้วก็หนูมากับแม่อะหนูมากับแม่คือเขาเรียกเราว่าแม่
แล้วทำยังไงพอเข้าอย่างนั้นแล้วออกไหม
คืออยู่อย่างนั้นเป็นชั่วโมง

ทางนั้นทางนั้นก็โกรธแบบโมโห
ทางนี้ก็ทำไมอะหนูร้องไห้
โดยปกติผู้จัดการเคยเข้าทรงอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่เคยค่ะ ไม่เคยเลย

อุ้ยเป็นสิบสิบสิบห้าปีแล้วค่ะ

ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องมาหลอกอะไรเราอะไรอย่างนี้

น่าจะประมาณ สองสาม ครั้ง

ครั้งที่สองเนี่ยเหมือนกับในความรู้สึกอะค่ะ
เหมือนกับเราไม่ค่อยช่วงนั้นเราไม่ค่อยได้ไปพูดคุย
หรือไม่ค่อยซื้อของอะไรให้เขา

แล้วก็ร้องไห้น้อยใจ

นี่พี่เอคิดไปเองหรือเปล่า

ประธานแต่คือเสียงมันไม่ใช่ไงคะ
ใช่คุณเอ เสียงก็ เป็นเด็กเลยอย่าง เงี้ยเหรอฮะเขาดัดเสียงหรือเปล่าคุณเออะ มันไม่ใช่ใช่ ค่ะ เสียง เป็นเด็กเลยอะอะไรอย่างเงี้ย เออแม่ไม่ไม่เข้า

ต้องเข้าใจกันอะไรอย่างนี้คือเราก็เหมือนคุยกับเขาด้วยเหตุผลนะคะ
แล้วเขาก็เหมือนเหมือนเด็กอะนั่งฟังแล้วก็ ทำปากแบบเนี้ย นี่ไง
ครั้งล่าสุดล่ะที่เจอ ครั้งล่าสุดนี่คือ เหมือนไปดนใจน้องที่เป็นคอสตูมอะค่ะ
เวลาที่เราเดินซื้อของนู่นนี่นั่นเขาก็จะ อยากได้อะอยากได้
เหมือนผ่านเข้ามาอีกทีนึง ใช่คนนี้เขาผ่าน คนนี้เขาเป็น
คุณตุ้มใช่ไหมฮะ คุณตุ้มนี่กุมารเคยเข้าเหรอใช่ค่ะ
ก็เขาจะมาวิ่งผ่านเรื่อยๆค่ะ วิ่งผ่าน
แล้วมีอาการรู้สึกยังไงตอนเขาวิ่งผ่าน มันก็บอกไม่ถูกอะคือแบบ
จากเราเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอะค่ะก็จะพูดมากขึ้น แค่ อืม
เคยเห็นเด็กกุมารคนนี้ไหมที่ในฝันว่า อ๋อครั้งแรกเลยค่ะ
คือเป็นตัวเลยค่ะ เป็นตัวเลยเป็นตัวเด็กน้อง มาเลย ไม่ต้องฝันเลยเนี่ยเหรอ
ฝันค่ะครั้งแรกที่มาอยู่กับพี่ฝนวันแรกที่เข้าไปนอนที่บ้านที่จะไป
ทำงาน ต่างจังหวัดก็คือวันนั้นนอนนอนอยู่อะค่ะ แล้วน้องอะ คุณไป เจอยังไง
ประมาณตีตีสามตีสามตีสี่เขาจะมาประมาณเด็กประมาณแค่นี้ค่ะ
หัวจุกแล้วก็นุ่งจุกระเบนประมาณ ห้าหกขวบเนี่ย จุกระเบน
คือเด็กอยู่ขนาดมีหัวจุกแล้วก็ มา นั่งขึ้นนั่งลงแล้วก็ อ่า
ข้างเตียงค่ะแล้วก็คอยสะกิดเราอย่างเงี้ยพอเราไม่ไหวแล้วนะพี่
ไม่ไหวแล้วเราก็จะนอน เขาก็ ก็สะกิดอยู่นั่นแหละ
เขาก็ยังสะกิดแขนแขน ตอนนั้นหมายังไม่มีหมาเล็ก หมาหรือเปล่า
ข้าวที่บ้านมีแต่หมาตัวใหญ่ก็อยู่อยู่ในกรงข้างล่างหมด
แต่ที่แน่คุณฝนเองก็เคยโดนอิทธิฤทธิ์ของน้องกุมารเหมือนกันมานั่งทับหัวเลย
ใช่ค่ะ ปวดหัวเลยวันนั้น อ๋อนั้นนอนกลางวัน เออ
นอนอยู่แล้วเหมือนมีคนมานั่งทับหัว แบบหนักมาก
แล้วจิตข้างในก็เลยก็แบบคิดถึงน้องเลยอะว่า น้องแน่นอนแล้ว
น้องหรือเปล่าหรือว่าใคร ปล่อยให้ ใครมา มานั่งหัวพี่หรือเปล่านู่นนี่นั่น เออเออ
แล้วแบบอย่าทำแบบนี้นะจะนอนอะไรอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งก็คือหาย
หายแล้วเราก็แบบลืมตาขึ้นมาแล้วก็อืมนั่นแหละใช่นะ
ว่ามันไม่มีอะไรมาทับหัวเราเนี่ยเราไม่ได้นอน
ใครจะมานอนทับหัวเรา นี่คือเรียกว่าเป็นแค่เรื่องราวของน้องกุมารเท่านั้น
เรื่องพระพิฆเนศทันใจถึงกับขอหวยเลยนะฮะถูกหลัก แสน ถูก ไหม
เมื่อสักครู่ก็คือไหว้ขอพรนะคะ แล้วก็ถวายผลไม้
ถวายของต่างๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราทำเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ
รู้สึกได้ว่าทำอะไรก็จะสำเร็จอย่างรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเรียกนามท่านว่าเป็นเทพทันใจ
เทพแห่งความสำเร็จของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอให้การงานของเราเนี่ยค่ะ
ประสบความสำเร็จแล้วก็ราบรื่นอย่าได้มีอุปสรรคเพราะว่าท่านจะเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ
แล้วก็ในเมื่อสำเร็จแล้วไม่มีอุปสรรคแล้วทุกอย่างมันก็จะดีหมดนะคะก็เหมือนกับเราขอทีเดียวแล้วก็เหมือนครอบคลุมทุกอย่างเลย
เดี๋ยวฝนจะพาไปดูแม่ย่านางที่รถนะคะ ที่ท่านปกปักรักษาคุ้มครองให้ฝนเนี่ยปลอดภัย
นี่คือแม่ย่านางแล้วองค์ใหญ่ขนาดนี้ไปไหนก็คือแคล้วคลาดปลอดภัยหมดเลย
กลางค่ำกลางคืนเนี่ยไปไหนคือเรารู้สึกอุ่นใจอะค่ะเพราะว่าจะมีคนเห็นว่ามีผู้หญิงนั่งมาด้วย คนอื่นเขากลัวแต่เราไม่กลัวนะคะเราถือว่าเรามีเรามีของดีไว้ปกปักรักษาเราไม่กลัวค่ะแล้วก็มีเคล็ดลับอย่างนึงค่ะ
ถ้าตั้งแม่ย่านางบางคนเนี่ยตั้งออกไปข้างนอกหันหน้าออกไปข้างนอก
แต่เขาบอกว่าให้หันหน้าเข้ามาหาเราให้ท่านแบบก็คือปกปักรักษาดูแลเราไงคะ
ให้หันเข้ามาหาตัวเรา นะคะนี่ สาธุ
เมื่อกี้ไปดูบ้านพี่ฝนมาแล้วค่ะนี่คือพระพิคเนตพระพิคเนธทันใจ
ทำไม พี่ถึง ทำไมถึงตั้งชื่อว่าพระพิฆเนศทันใจ ฝนเรียกเองนะคะว่า ทันใจ
เพราะว่าฝนได้ท่านมาแบบในระยะเวลาอันรวดเร็ว อืม
แล้วก็สร้าง เหมือนเหมือน ศาลให้ท่านนะคะครับครับ
ได้ในเวลาอันรวดเร็วอีก หมายความว่าไงสร้างในเวลาอันรวดเร็วหมายถึงว่า
คือไปบนว่าจะ หาเงินมาสร้างให้ได้หรือว่ายังไงฮะ ก็คือว่า
ก่อนหน้านี้ก็ก่อนหน้านี้อ่ะอาจารย์เป็นหนึ่งอ่าอ่าอาจารย์เป็นหนึ่ง
ท่านท่านก็เหมือนกับว่าเหมือนทักมาว่าเนี่ยต่อไปถ้าเธอมีอะไรดีๆเนี่ย
เธอต้องตั้งศาลพระพิฆเนศให้ฉันนะ ก็คือว่า พูดขึ้นมาเอง อืม อืมอืม
นะคะแล้วทีนี้เราก็แบบว่าเราจะมีอะไรยังไง
ตอนนี้เราแบบช่วงนี้เราแย่มากเลยแล้วอยู่ๆเราก็ได้ เหมือนแบบ
แข่งประกวดร้องเพลงคือเราได้เป็นเป็นครูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วได้ที่หนึ่งได้หนึ่งล้านบาท มันเกินความคาดหมายอะค่ะ
แล้วมันก็แบบได้งานได้นู่นได้นี่มาเรื่อยๆจนกระทั่งแบบไม่ใช่แล้ว อืม
เพราะงั้นก็ก็ต้องตั้งศาลแล้ว แล้วก็เลยบอกอาจารย์หนูต้องทำยังไง
หนูไม่มีองค์พระพิคเนธน่ะ แล้วอยู่อาจารย์ก็เรียกไปที่บ้าน
แล้วก็อุ้มพระพิฆเนศองค์เนี้ยให้เลย ให้เลยที่แบบฝนนอนนั่งร้องไห้เลยว่า ให้แบบเลย
แล้วก็อยู่ๆก็พูดออกมาว่าขอบคุณที่ท่านกลับมาหาฝนอีกครั้งหนึ่ง
โดยที่เราพูดโดยไม่รู้ตัว ใช่ใช่ค่ะ หมายความว่าคุณพูดกับองค์พระพิฆเนศนะ
อาจารย์ก็บอกว่า มันก็คงต้องเป็นอย่างนั้นแหละแล้วเราก็เอามาวางไว้ที่
หิ้งพระก่อน แล้วเราก็แบบว่าเราจะ วางตรงไหนได้
ตั้งศาลตรงไหนจะมีที่ไหนแล้วก็จะมีเสาอยู่ตรงหน้าบ้านนะคะอืม
อยู่สองเสาแล้วก็เราคิดว่ามีแค่เสานี้เสาเดียวเสร็จแล้วโห
ช่างคิวยาว คงไม่ได้หรอก ช่างว่างค่ะมาทำให้วันนั้นเลย
อื ม บังเอิญ ว่าง แล้วก็ทำสองวันเสร็จอีกวันหนึ่งก็เลยไปดูโดม
ไปดูโดมเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าพร้อมส่งได้เลยค่ะ พอ
เสร็จแล้วสามวันจบ จบเลย เสร็จแล้วคือห้าวัน
จบเลยแล้วก็ที่ พิเศษก็คือว่าตอนที่เขาเอาโดมมาวางอะค่ะ
ตอนที่เอาโดมมาวางโดมมันหนักมากค่ะพอวางปุ๊บเนี่ย
เขาจะต้องมาเล็งว่าเออมันตรงไหมยังไงพอวางปุ๊บเขามาเล็ง
ไม่ต้องขยับเลย เป๊ะเลยแล้วฝนก็อุ้มองค์พระพิฆเนศลงมาใช่ไหมคะ เป๊ะเลย
แล้วก็เหมือนอุ้มท่านเอาไปวางข้างในเหมือนวางข้างในอย่างนี้ค่ะ
พอวางเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาเล็งใช่ป่ะว่าตรงหรือเปล่า
เป๊ะเลย เป๊ะเลย ไม่ต้องขยับ เหมือนท่านเลือกที่จะอยู่ตรงนั้นเลย
ท่านเลือกเราก็เลยเออก็เลยแบบเหมือนกับเรียกชื่อท่านว่าพระพิคเนธทันใจ
เพราะทุกอย่างนี้มัน เสร็จในเวลาอันรวดเร็วทันใจทุกอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่
เนธองค์นี้มาแล้วชีวิตเปลี่ยนไปเลยเหรอ ก็ การงานนะคะ
การงานของเราเนี่ยเหมือนกับว่าเหมือนเหมือนพอจะสุดอะพอจะสุด
ก็มีคนมาช่วย แล้วเราก็ได้ทำงาน ต่อยอดให้ตลอด คือต่อยอดให้ตลอด
จนกระทั่งว่า แต่ว่าองค์ท่านเนี่ยจะชอบให้ ให้โชคกับคนรอบข้าง
เหมือนไม่รู้ว่าท่านสร้างบารมีให้กับท่านให้กับตัวท่านแล้วก็ให้ตัวเราด้วยหรือเห็นบอก
มีคนมาท้าเลยว่าถ้าแน่จริงเนี่ยขอหวยหน่อย วันนั้นเอ่อ
วันเกิดแล้วก็เลยบวงสรวงองค์พระพิฆเนศด้วยอะค่ะ อืม
แล้วก็มาที่บ้านกันแล้วก็มีน้องคนหนึ่งไม่มีความเชื่อด้วย
ไม่ได้ยกมือไหว้ด้วย ขอแบบจิตนะคะ ก็แน่จริงก็ ขอ ถูกหวย
ถ้าถูกนะเดี๋ยวจะไปเช่าองค์พระพิฆเนศคล้ายๆท่านเนี่ยไปบูชาด้วย
เออ พูดอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ไปดูตรงมือองค์ท่านใช่ไหมคะ
แล้วองค์เมืองท่านก็จะก็จะมีโอมอะ
แต่คนก็แล้วแต่ว่าจะมองเป็นตัวไหนเขาก็มองเป็นตัวเลขอะไรสักอย่างหนึ่ง
แล้วเขาถูกสามตัวตรงเขาก็ต้องมาที่บ้านนะคะ
มาเอาเอาดอกไม้อะไรมาถวายแล้วก็เขาก็ถามฝนว่า
เขาจะไปหาเช่าแบบนี้ได้ที่ไหนเพราะเขาลั่นวาจาไว้แล้ว
แล้วทุกวันนี้เขาไปเช่าได้ยังฮะ
ได้แล้วค่ะเขา ไปเช่า เหมือนเลยองค์แต่ว่าองค์เล็กกว่าก็เหมือนเลย
นอกเหนือจากเรื่องราวขององค์พระพิฆเนศแล้ว
ยังมีเรื่องราวของแม่ย่านางด้วย
เหรอ เกื้อเกื้อหนุนคุณตลอดใช่ไหม ใช่ค่ะ
แม่ย่านางก็คือ เช่ามาองค์องค์ใหญ่พอสมควร
ตั้งอยู่ที่หน้ารถเลยแล้วก็ที่เรารู้เนี่ยก็คือ
ช่างที่อู่อะค่ะบอกเรา แล้ววันที่ไปรับรถน่ะ ว่า
ช่างเขาก็บอกว่าแหม มีของดีนะแล้วก็
อะไรอะเนี่ยนั่งเฝ้ารถไม่ไปไหนเลย ตอนกลางคืนนะคะ
เหรอ เขา เห็นเหรอใช่ เขานั่งอยู่หน้ารถเลยค่ะ เขามาเฝ้ายังไง
บอกว่าเป็นผู้หญิงใส่ชุดสีขาวแต่ว่าไม่ได้ดูน่ากลัวนะคะ
แต่ว่าเขารู้แต่ว่าเป็นผู้หญิงใส่ชุดสีขาว
นั่งอยู่หน้ารถตรงตรงข้างคนขับไม่ได้นั่งตรงคนขับนะคะ
นั่งตรงข้างคนขับ แล้วคือนั่งเฝ้าไม่ไปไหนแล้วก็
ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้รถฝนอะ อยากเห็นแม่ย่านางจังเลย
เนี่ยค่ะองค์ขนาดนี้เลย ใช่ค่ะ แม่ย่านางนะ

เหมือนเคยฝันแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เห็นองค์แม่นะคะ
เหมือนแบบเหมือนเราหลับฝันไปแล้วเราเหมือนเราเหมือนเราเห็นชายผ้าถุงท่านอะ
เหมือนเราเห็นชายผ้าถุงท่านแบบว่า ไม่รู้สิแต่ไม่รู้ว่าเป็นใช่องค์ท่านหรือเปล่า
แต่ว่าเคยฝันแค่นั้นเองค่ะ นอกนั้นก็คือเวลาที่เราจะสัมผัสได้ถึง
ถึงอันตรายเวลาที่เรานั่งรถเวลาที่จะ เกิดอันตรายเวลาที่จะเกิดอุบัติเหตุ อืม
เราจะรู้สึกว่าใช่แน่เลยต้องชนแน่เลย อะไรอย่างเงี้ย
ก็จะมาช่วย เหมือนเหมือนท่านจะมาช่วยแบบ มาช่วยทำให้เหตุการณ์มันเบาลง
อืม นะฮะเห็นบอกว่าคุณเออีกแล้ว อ่า
ผู้จัดการส่วนตัวของคุณก็เคยรอดตายเพราะว่าแม่ย่านางองค์นี้แหละ
ค่ะมีอยู่วันหนึ่งก็คือฝนไปร้องเพลงใช่ไหมคะ
แล้วเขาก็ไปอีกงานหนึ่ง นั่งรถไปคนละคัน อืม
ฝนนั่งรถตู้เขาขับรถไปเองเสร็จแล้ว ปกติไม่เคยทะเลาะกันเลย
อืมวันนั้นน่ะอะไรไม่รู้เกิดอะไรไม่รู้ทะเลาะกัน
พอทะเลาะกันปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยต้องชะลอรถต้องขับให้ช้าลง
สักพักนึงเขาก็รู้สึกว่ารถมันแบบเหมือนยางมันแตกอะค่ะ
เหมือนยางมันลมมันอ่อนลงฝั่งนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม เขาก็เลยโอเคเดี๋ยวค่อยคุยกันนะอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ไปดูก็คือยางนี้แบบ ไม่ไหว แล้ว บดแล้ว บด แล้ว
แล้วถ้าเราเกิดไม่ทะเลาะกันแล้วเขาเป็นคนขับรถเร็ว
อืม โอ้โห ก็คือรถคว่ำตายแน่นอน
ก็คือเหมือนมาโดนใจให้เราทะเลาะกันอะโทรศัพท์ทะเลาะกันอะ
ก็เลยต้อง ชะลอ รถ ก็เลยต้องชะลอ รถเพื่อ ที่จะแบบเพื่อที่จะทะเลาะ
ที่จะคุยอะ ใช่เพื่อที่จะคุยให้รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย

ไม่งั้นแล้วก็คือว่าถ้าเราไม่ทะเลาะกันวันนั้น
ไม่ชนค่ะรถความตายรถยางแตกความตาย
เพราะว่าตอนนั้น ในยุคนั้นมันยังไม่มียางที่มันจะแบบ อืมอืม
เขาเรียกว่าแตกแล้วยังไปได้อีกแปดสิบโลอย่างเงี้ย
มันไม่มียางแบบนั้นอะ
นี่ก็ใน มุม ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ แม่ ย่านาง
มีทั้งกุมารทองพระพิคเนธแม่ย่านาง
แต่อันนี้เป็นเรื่องของผีบ้าง ชีวิตเธอผูกพันกับผี
เจอกันบ่อยลักษณะเป็นเพื่อนกันเลย
โอ้ยไม่ขนาดนั้น ช่วงหน้า

เวลาที่ฝนนอนนี่ฝนชอบนอนเอามือแบบเนี้ย
วางบนหมอนแล้วชอบนอนบนแขนตัวเอง

แล้วก็เห็นผู้หญิงใส่ชุดสีขาวผมยาวเลยอะค่ะ

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เอาละครับมามูกันต่อกับทางคุณฝนนะฮะ
คุณฝนนี่อย่างที่บอกนะมีองค์เทพ
มีเรื่องราวของพระพิคเนตกุมารทองแม่ย่านาง

ถูกไหมฮะเห็นบอกพระนี่ก็ติดตัวมาเนี่ย
คอยดูแลแล้วก็รอดตายมาหลายครั้งแล้ว

แต่ว่าพระองค์นั้นหายไปแล้ว
ที่หายไปก็พระองค์นั้นค่ะเป็นเป็นหลวงพ่อคูณค่ะ
แต่ว่าเป็นหลวงพ่อคูณเป็นหน้าปกองค์เล็ก
ซึ่งปลุกเสกวันเดือนปีเกิดที่ฝนเกิด
ไปออกคอนเสิร์ตปกติเนี่ยค่ะแล้วก็นั่งรถตู้กลับ
ขณะตอนที่นั่งรถตู้กลับนี่มันเหมือนกับว่า

คือหม้อน้ำมันเดือดแล้วเครื่องมันแบบมันมันจะพังอะ
แล้วก็กลางดึกอีกแล้วแต่ก็ประคองขับกันมา
จนกระทั่งถึงหน้าโรง จะยูเทิร์นเข้าโรงแรมนะคะ
เสร็จแล้วเหยียบเบรกไม่ได้เบรกแตก อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เบรกแตกคือใกล้โรงแรมแล้ว
พอดีเราชะลอมาแล้วก็เลย รถเสียคือหน้าโรงแรมเลย
จากที่ขับมาจากในตัวอำเภอที่ มันในป่าลึกๆอะค่ะ อ่าอ่า
แล้วก็เอาเข้าไปอู่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเครื่องในอะไรทุกอย่างมันพังหมดแล้วรถนะคะ
แล้วก็พระที่อยู่ในคอเราอะค่ะ เหลือแต่กรอบที่หุ้มอะค่ะ
ฝนทำเป็นกรอบพลาสติก หรือแต่กรอบแต่องค์พระหายไป
องค์พระหายไปแล้วก็มีมีมีรอยมีรอยแตกรอยแตกแบบแบบเปรี้ยงอะ

แบบเปรี้ยงแล้วก็องค์พระหายไปแต่สร้อยอะไรยังห้อยอยู่
แทน แต่กรอบแตกแต่คุณไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดเลย

ช่วงนั้นจะห้อยห้อยหลวงพ่อคูณค่ะ

ตายแน่เพราะว่ารถเราขับมาทางตรงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็มันจะมีข้างหน้ามันจะเป็นสี่แยก

ตายแน่แน่แล้วในใจเราก็
ฮ่าตายแล้วดีจังเลยโอเค

ถ้าถ้าขับมาในความเร็วที่ที่

โดนฝนพอดีเพราะฝนนั่งตรงหลังคนขับเป็นรถตู้ใช่ไหมคะ

แล้วทีนี้คันนี้ก็ไม่คันนี้ก็เหมือนกับว่าพยายามเบรก
ของเราพยายามไปให้เร็วที่สุด
มันก็เลยมาโดนท้ายรถตู้

ก็แค่หมุนก็คือรถคันนี้ก็คือ ก็คือ พุ่งออกไปเลย

แล้วรถเราก็คือมันโดนท้ายค่ะ

พอปัดแล้วหมุนแล้วก็เหมือนคนที่ขับรถที่เขาประคองอยู่ได้

หลวงพ่อคุณใช่องค์ที่หายไปแต่ว่าเราได้มาใหม่

แต่เห็นหลายคนบอกหลวงพ่อคูณนี่เหนียว เหนียวเหมือนกัน
แต่ก็เชื่อแต่ก็เชื่อท่านนะคะบอกว่า
ถ้ามึงขับเร็วกูกระโดดลงนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย

ก็ตรงกับคำที่หลวงพ่อคูณพูดว่าถ้ามึงกลับเร็ว
กูกระโดดหนีแล้วปรากฏพระหายจริง

เรื่อง ผีสางนางไม้
เพราะเป็นนักร้องลูกทุ่งยังไงก็ไม่พลาดกับสีผีหรอก

อาจจะเป็นเพราะว่าเราได้เปลี่ยนที่นอนเยอะ
เยอะอะไรอย่างเงี้ย แบบไปหลายๆที่แล้วก็บางทีที่พักเนี่ย
อาจจะเป็นในป่าในเขา เขาค้อก่อนเลยเพชรบูรณ์
เป็นยังไงเหตุการณ์คุณ วันนั้นอากาศหนาวมากนะคะ
ไปร้องเพลงแล้วก็ไปกันหลายคนมีน้องๆไปด้วย
ศิลปินคนอื่นไปด้วยแล้วก็คือ น้องๆคนอื่นพอเสร็จงานปุ๊บ
เขาก็จะมาก่อกองไฟ เล่นกีตาร์ร้องเพลงกัน แต่ว่าฝนก็นอนอืม
ใช่ไหมคะฝนก็นอนแล้วเวลาปกติฝนนอนเนี่ย
ฝนจะเอาผ้าห่มนี้ปิดมาถึงคอเลย นอนแล้วก็พอนอนนอนนอนไปปุ๊บ
เหมือนมีคนมาดึงผ้าห่มอะค่ะขวด แล้วก็เอาขึ้นมาใหม่ห่ม
สักพักนึงก็โดนดึงไปอีกพวดอีก เราก็รู้สึกว่าใช่แล้วแหละ
เราก็เลยบอกว่าพอแล้วพอเราใช่แล้วแหละปุ๊บเรา ได้ยินเสียงร้องเพลงของน้อง
อืม เราก็เลยบอกว่าอ๋อถ้าน้องๆเขาร้องเพลงเสียงดัง
ขอโทษแทนน้องๆด้วยนะคะ แต่เขาไม่ได้ตั้งใจมารบกวนอะไรหรอก อืม
มาทำงานแล้วเราก็พักผ่อน กัน คิดในใจค่ะอย่า อย่าว่าน้องๆเลยนะคะ อันนี้คือคิดในใจ
ขอโทษแทนน้องด้วยอะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นฝนก็หันไปมองอีกเตียงนึง
ซึ่งพี่เออีกแล้วผู้จัดการฝนนี่แหละนอนอยู่อีกเตียงนึง
เพราะตอนนั้นมันน่าจะเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วอะนอนอยู่อีกเตียงหนึ่ง
แล้วก็เห็นผู้หญิงใส่ชุดสีขาวผมยาวเลยอะค่ะ นั่งคล่อมอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ฮะ
คล่อมเอนะ ทับอยู่เหรอ คล่อมคุณเออะค่ะ นั่งคล่อมแบบว่า คือคล่อมอะค่ะ
ค่อมแล้วก็มืออย่างเงี้ยแล้วก็ผมก็ยาวละ คือเหมือนแบบประจันหน้ากันอะ
แต่คุณเอเขาไม่เห็น ไม่เห็น แต่ว่าฝนหันไปเห็นแล้วฝนก็เลยตะโกนไปสุดเสียงว่า
ว่า อย่าไปยุ่งกับคนนั้นคนนั้นเขากลัว แล้วผีทำยังไง
แล้วเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนสติเราตอนนั้นมันมันเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่น
พอเรา ใช่พอเราแบบตะโกนสุดเสียงอย่างนั้นออกมาแล้วอะค่ะ เหมือนครึ่งฝันกับไม่ฝัน
แล้วเขาก็หายไปใช่ไหมคะแล้วฝนก็เลย มาควานหาพระที่เราจะเหน็บไว้แบบตลอดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่เอเขาก็จะรู้ว่าเฮ้ยควานหาพระทำไมอะเจออะไรหรอ
คือเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาทันทีเลยอะค่ะ ผมก็บอกอ๋อไม่ไม่เมื่อกี้เหมือนแบบอืม
ละเมอแล้วมือไปปัดพระหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือกลัวเขากลัวด้วย
กลัวเขากลัวเพราะเราอะ ไม่บอกเขาอยู่แล้วนะคะซึ่ง ที่ไม่บอกเพราะว่าเราต้องนอนอีกคืนนึง อืม
เราต้องนอนอีกคืนนึงเราก็เลยไม่บอกเขาแล้วตื่นเช้ามาค่ะเราก็เลยถามเขาว่า
เป็นไงเมื่อคืนนอนหลับสบายไหม เขาตอบว่าก็หลับดีนะแต่ว่าไม่รู้ผ้าห่มคันหรือเปล่าอะ เขาตอบว่า
คันตรงเนี้ยตรงหน้าอกอะ เป็นผมของของผู้หญิงคนนี้ค่ะ แต่สิ่งที่คุณเห็นคือเป็นเหมือนผม
ที่เขาละอยู่ตรงหน้าอกเขาเนี่ยค่ะ ผมยาวๆอย่างเงี้ยเหรอ ยาวๆใช่
ที่เขาค้อนี่ผมก็เคยโดนนะ กับพี่เหมียวพี่เหมียวประวันรัตน์เนี่ย คุณโดนยังไง
ไปถ่ายละครด้วยกัน เสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าผมมานอนอีกหลังหนึ่ง อ่า
คุณเหมียวก็นอนเป็นหลังใหญ่ไปถามพี่เหมียวได้เลยเรื่องเนี้ย
พี่เหมียวเขานอนอยู่หลังใหญ่แล้วก็มีทีมนักแสดงนั้นไปถ่ายละครเรื่องตลอนทัวร์
พอไปถ่ายกันเสร็จปรากฏว่าตกดึกเนี่ย ทุกคนเนี่ยวิ่งมาอยู่ที่บ้านใหญ่กัน ค่ะ
แล้วก็บอกว่าผีหลอก บอกทุกคนโดนผีหลอกหมด
พี่เหมียวก็บอกว่าผีที่ไหนมันไม่มี จะไปกลัวอะไรพี่เหมียวก็ไม่กลัว อ่า
เออก็นอนรวมกันที่นี่แล้วกันทุกคนผมก็นอนรวมอยู่ในบ้านหลังใหญ่
เสร็จปุ๊บปรากฏว่าพอนอนไปจะหลับเนี่ยเสียงแบบ ประตูแบบเหมือนกับโดนต้นไม้ตี
ปังปังปังปังปังปังปัง ทุกคนก็ก็กลัวกันหมดอะ
พี่เหมียวก็แบบว่า ลมมันพัด พายุมันเข้าตีไปกวนนอนไม่มี
อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็นอนอย่างงี้ปรากฏตอนเช้าพี่เหมียว
วันรัฐเดินไปข้างนอกบ้านไปดู ตายที่บ้านตั้งอยู่ตรงนั้นน่ะ
เป็นลานหินไม่มีต้นไม้อะไรอยู่แถวนั้นเลย แต่ทุกคนโดนหลอกทุกคนที่ไปทั้งกองถ่าย
เจอทั้งกองถ่าย ผม ก็เจอใช่ นี่เรื่อง จริงแล้วเหมียวไม่โดนอยู่คนเดียว ผลว่านั่น คือ
นั่นคือเปรต แนะนำเลยนะคะว่าถ้าเจอแบบเนี้ย ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
เราพยายามตั้งจิตของเราให้ดีว่าเราไม่ได้มารบกวนเขา
แล้วถ้าเกิดว่ามันหนักจริงเราก็บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำบุญให้
คุณก็ทำเป็นพูดเก่งไป ถึงขั้นที่ว่าผีเนี่ยมาเอาคุณจะไปอยู่ด้วยนะ
อ่าใช่ค่ะ อันนี้อยู่ อันนี้อยู่ภาคใต้ค่ะมากระซิบข้างหู เลย
ไปที่จังหวัดอะไร จังหวัดตรังเวลาที่ฝนนอนนี่ฝนชอบนอนเอามือแบบเนี้ย
วางบนหมอนแล้วชอบนอนบนแขนตัวเอง แล้วเหมือนมีคนมาดึงแขนอะ
แล้วก็บอกว่าน่ารักอะ อยากเอาไปอยู่ด้วย
ทำเสียงอย่างนี้เลยค่ะกัดฟัน ผู้หญิงค่ะ เสียงผู้ชายผู้หญิง เหรอ?
น่ารักอะอยากเอาไปอยู่ด้วยอะน่ารักอะ เสียงคุณได้อารมณ์มากเลยนะ
ใช่ จริงเพราะว่าคือเสียงนั้นมันจำได้ในหูเลยไงคะ
แล้วในใจเราก็ใครอะ ใครอะ แล้วเราก็จะพยายามหันไป
ใครอะใครใคร คือในใจไม่กลัว พอหันไปได้ก็คือแบบมันคลายหมดแล้ว อืม
พอคลายหมดแล้วเราก็บอกว่าอย่ามากวนหนูเลยนะคะหนูหนูมาทำงาน
ก็คือพูดเหมือนเดิมค่ะหนูมาทำงานหนูไม่ได้มารบกวนแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้
หนูไปทำบุญให้เราก็เลยไปทำบุญแล้วเราก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรยังไง
เราบอกเออเออวิญญาณที่อยู่ห้องเบอร์นี้เบอร์นี้เบอร์นี้นะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็ไม่ได้มาอีกแต่ว่าคือแบบถ้าใครได้ฟังเสียงมันจะมันจะแบบน่ากลัวมากอะค่ะ
กลัวบ้างไหมเนี่ยเรื่องผีอย่างนี้เวลาไปเจอเนี่ยกลัวไหม
ถามว่ากลัวไหมก็มีกลัวบ้างอะค่ะแต่ว่า เราเราเรา
เราจะต้องมีสติไงฮะ แต่หลังๆเนี่ยเรามีความรู้สึกว่า อืม
เราเริ่มเข้าใจว่า ผีหลอกก็คือถ้าคนมาหลอกพี่หนุ่มอะ อืม อืม
ถ้าเขาหลอกเราเชื่อไหมอะมันคือการแบบเขามาหลอกเรา
คือคนเราจะกลัวเพียงแค่เสียงมาตีประตูเหรอ แค่นี้เราก็กลัวแล้วเหรอ
อืม สรุปคือไม่กลัว อะไรอย่างเงี้ย สรุปแล้วก็คือว่า พยายามคิดว่า
มันปรุงแต่ง มันปรุงแต่งแล้วก็อยู่ใครอยู่มัน แต่ถ้าอยากได้ส่วนบุญเดี๋ยวทำให้
ก็ไม่ได้ว่า ไม่เชื่อซะเลยก็ไม่ใช่ แต่ถ้ามาเจอจริงๆจะจะอืม อืมอืมอืม
ก็เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟัง ใช่ไหม คือในใจเราก็คือว่าเขาหลอก เออ เออ
หลอกก็คือไม่จริง ไม่จริงก็ไม่กลัว ใช่ผีหลอกไง อืม ก็คือผีหลอก
คุณเคยโดนว่าเออเชื่อมารู้จักมดดำมาเป็นสิบปีแล้วไม่เคยถามเลย เขาหลอก
เคยโดนผีหลอกบ้างไหมนี่นี่ถามครั้งแรกนะเรื่องเนี้ย คุณเคยโดนไหม
ต้องถามว่าผีกล้าหลอกไหม ไม่ไม่ รู้สึกว่าตัวเองมีคนดูแลอยู่ มีคน แล้วเคยเจอ
ถามที่เคยเจอผีไหมมดดำ มาถึงอะไร เคยเจอคนดูแลตัวเองเคย แต่เห็นอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเคยเห็นเมื่อก่อนเป็นคนที่แบบว่า เห็นแบบจ่าๆอย่างเงี้ยแหละเห็นว่าใครจะอยู่ใครจะตายอย่างเงี้ยรู้อ๋อเขาเป็นยัง ไงคะ วิ่ง
หัวเธอวะ เฮ้ย ไม่เห็นหัวเพื่อน ไม่เห็นหัวเพื่อน สรุปแล้วคนนั้นเขาเสียชีวิตหรือยัง
หันไปอีกทีนึงอะที่เพื่อนตกลงไปแล้วก็

แต่เราไม่เห็นไม่เห็นหัวเพื่อนคนนั้นอีกเลย
แล้วก็เพื่อนคนนั้นจนถึงวันนี้นะ

คือตอนที่เริ่มมามูมูมูมูเนี่ย

จนวันหนึ่งก็บอกไปบอกว่าไปไปที่พม่าก็บอกว่า มันมันทุกข์นะพี่จนไปบอกไปไปไป
ผ้าม่านก็บอกว่า ไม่ไม่อยากรับรู้แล้วอะ เออ ถึงจะไม่ต้องมาเห็นอะไรผมนะ อ่า จริงเห็นอะไรอย่างเงี้ย
เห็นจนแบบว่าไม่ไม่อยากเห็นอะ แต่ว่าตัวคุณเอง

คาถาที่คุณพ่อท่านหนึ่ง

ถึงตัวถ้าใครท่องเนี้ยปุ๊บเนี่ยใครที่คิดร้ายต่อเราเนี่ย
เขาจะพ่ายแพ้ภัยตัวเองไปเอง

เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เราเป็นคนดีไง

ทำให้เราเนี่ยไม่คิดร้ายต่อใคร

เห็นทุกวันนี้พี่บอกว่าสิ่งหนึ่ง

เวลาไหว้พระหรือว่าขอ

และขอให้มีโอกาสได้บรรลุมรรคผลนิพพาน

ถ้าลูกยังต้องวนเวียนอยู่ตรงนี้

อยากจะหลุดพ้นอยากจะอยากจะบวช

แบบ โลกนี้แล้วอะไรอย่างนี้

จบสักทีหลุดพ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในความรู้สึกอืม

ท่านผู้ชมครับเรื่องราวที่เรานำเสนอไปในวันนี้
ท่านผู้ชมเองมีเรื่องราวเด็ดแบบนี้บ้างไหมฮะ

อยากจะเชิญคุณมาเป็นแขกรับเชิญของเราจังเลยฮะ
เอาละครับวันนี้นะครับเรื่องราวทั้งหมดที่นำเสนอไป

โปรดติดตามตอนต่อไป